ผมต้องการให้คนในแวดวงฟุตบอลเข้ามามีส่วนร่วม

ไม่สมัครนายกเนี่ย ผมเสนอแนวคิดไม่ได้ไง

ผมไม่สามารถที่จะมีเสียงใหญ่ได้

ถ้าผมไม่ได้ไม่ต้องมาไล่ผมไปเอง

เนี่ยในสมัยต่อไปคิดว่ามันยาก

ของลูกชายแตงโมลงเปียพงษ์ยิง

ไม่เคยเลยครับ ก็ อ๋อถ้าไลฟ์วันนั้นก็คือตามประเด็นรายวันไป
งั้นแสดงว่าไอ้ข่าวที่หลุดออกมาว่าจะลงสมัครเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล

ก็คุยกันนะฮะถามแนวคิดนะฮะของพี่บีจากไทยรัฐนี่แหละ ครับ
ก็ถามแนวคิดผมว่ามันถึงเวลาที่ผมอยากจะเสนอตัว
มาอีกเป็นอีกทางเลือกให้กับสมาชิก
ได้พิจารณาว่าผมอยู่กับฟุตบอลมา ห้าสิบ ปีแล้ว

รวมทั้งรู้วิธีการบริหารการจัดการต่างๆ
ในทิศทางที่มันทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
เราก็สามารถเอามาประมวลสามารถมาพัฒนา

ตอนตัดสินใจลงเนี่ยไม่ไม่มีใครที่บอกบอกให้พี่ตุ๊กลงแบบ

ไม่มีเลยครับ เพราะว่าผมเสนอตัวด้วยเหตุผล
เพราะว่าต้องการเสนอความคิดของคนที่อยู่ในแวดวงฟุตบอล
เกี่ยวกับทิศทางของฟุตบอลไทยในทุกมิติ
ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลชายหาด ฟุตซอลนะครับฟุตบอลหญิง ฟุตบอลชาย
ครับการพัฒนาฟุตบอลในระดับสมัครเล่น

นะครับแล้วก็พัฒนาฟุตบอลในระดับทีมชาติ

ที่เราจะเข้ามาปรับปรุงพัฒนาและแก้ไข
ผมไม่มีหน้าที่จะไปลื้อฟื้นผู้บริหารใครก็ตามนะฮะ
อ่ายุคเก่ายุคไหนไม่ต้องระแวงกันเลย

ผมต้องการมาทำวัฒนธรรมฟุตบอล
ต้องการสร้างฟุตบอลในวิธีการของฟุตบอลสมัยใหม่

เขาเรียกว่าโปร่งใสถูกต้องตรวจสอบได้

ผมต้องการให้คนในแวดวงฟุตบอลเข้ามามีส่วนร่วม
ในการบริหารการจัดการของสมาคมฟุตบอล

ของพี่ตุ๊กเนี่ยจะเป็นตัวแทนของอีกเจ้าหรือเปล่า

ของท่านท่านดรสมยศนะฮะ
พลตำรวจเอกดรสมยศท่านเป็น

เราก็ดู อันไหนดีเราก็ รักษาไว้เดินหน้าอันไหนดีสานต่อ

มาพัฒนาใส่สมองแล้วก็มาบอกผู้บริหารชุดใหม่
ในการที่จะเดินหน้าในการแก้ไขปรับปรุง
เพื่อให้สมาชิกเพื่อให้ประชาชนชาวไทยนั้น
ประสบความสมหวังในสิ่งที่ตัวเองต้องการ

แต่จริงกระแสเนี่ยแรงมาก
นะครับถ้าแฟนบอลมีโอกาสเลือกตั้ง
เนี่ยอันนี้ก็ต้องพูดตามตรงไม่ไม่ต้องมาอวยกันผมว่าพี่ตุ๊กก็ก็ไม่แพ้อะ
ก็สู้กันสนุกในเรื่องนโยบายนะสมมุติถ้าเข้าในเรื่องของการหาเสียง
เพราะตรงนี้เราอาจจะเชิญพี่ตุ๊กมาเร็วไปหน่อย
แต่ในมุมคืออยากแลกเปลี่ยนแนวความคิดซึ่งอาจจะได้เห็นในโพสต์ในข่าวต่าง
แต่ถ้าเกิดว่าดูในเสียงของสโมสรสมาชิก ไม่มีเลยครับตอนนี้ยังไม่มีสักเสียง ก็นั่นน่ะสิ
คือผมต้องการถึงเปิดตัวเร็ว เพื่อต้องการเสนอนโยบายเสนอแนวคิดเสนอวิธีการ

ว่าผมมีแนวคิดในการพัฒนาฟุตบอลไทยแบบนี้ในการพัฒนาการบริหารแบบนี้
เงินที่มันเป็นปัญหาสำหรับสมาชิกจะมีการพัฒนาแบบนี้
ทีมที่มีปัญหาในเรื่องทีสามที่มันแบ่งโซนกันซ้ำซ้อนกัน
จะมีจะแก้ไขแบบไหน ทีสองจะทำอะไร ทีหนึ่งจะทำแบบไหน
การบริหารการจัดการที่เกี่ยวกับองค์กรระหว่างประเทศจะเป็นยังไง
การพัฒนาผู้ตัดสินเป็นแบบไหนอย่างไร

คือถ้าผมไม่เป็นไม่สมัครนายกเนี่ย ผมเสนอแนวคิดไม่ได้ไง
ไปเป็นประธานเทคนิคเนี่ย ก็ไม่มีใครจะเหนือได้ ครับ
เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะมีเสียงใหญ่ได้
และอย่างหนึ่งเนี่ยผมอายุ หกสิบ กว่า หกสิบเอ็ด แล้ว
มันถึงเวลาที่ผมจะต้องเสนอตัวเอง
ที่จะให้อีก เป็นอีกทางเรื่องของสมาชิกเท่านั้นเอง อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าผมไม่บอกว่าผมจะเป็นนายกสมาคม

ผมจะไปบอกอะไรกับใครอะมันไม่สามารถเสนอแผนได้

ใช่ มันต้องสมัครแล้วก็มีแนวทางด้วย เออ
อย่างผมเนี่ยอย่างคำพูดง่ายๆอย่างผมเนี่ย
ไม่เรียบไม่เล่น คือเป็นคำพูดของผม
คือฟุตบอลเมือง ไทยเนี่ยในทุกสนามเนี่ยผมไปมาทั้งหมด อ่าผมอ่านแล้ว
ทุกคนอยากเห็นสนามที่มันเรียบและเล่นแล้วสนุก

การเลี้ยงส่งโหม่งยิง control มันทำไม่ได้
ฉะนั้นเนี่ยในสนามในทุกในทุกต่างจังหวัดเนี่ย
นะฮะแล้วให้ไปเล่นเนี่ยมันไม่ทันไม่พัฒนาเลย

สโมสรครึ่งหนึ่งสมาคมช่วยครึ่งหนึ่ง
เวลาซ่อมแซมสนามเนี่ยคุณไปดูแลกันเอง

นะครับในการปรับปรุงเราก็ให้ ห้าแสนคูณห้าแสน
แต่การ บำรุงรักษาเนี่ยคุณต้องไปทำนะ ถ้าคุณใช้คุณต้องไปท อ่า อะเพราะคุณใช้บ่อยไง
พออีกพักอีกครึ่งเล็กปั๊บเราไปตรวจ
ถ้าแก้ไขเราก็มาคนละครึ่งกับคุณอีก อ๋อ

เราจะคือทำงบทั้งปีทั้งประเทศเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเป็นงบเท่าไหร่
จะกันเงินไว้ให้เขาเท่าไหร่คือเงินเนี่ยถ้าคนอยู่ในวงการฟุตบอลจะรู้ว่ามันมี
รู้ว่ามันมี แต่มีแล้วเราเอาไปใช้กันแบบไหนยังไง นะครับ ใช่ อ่า
ผมไม่คงไม่เอ่ยแต่มี แต่ของผมมีแล้วเปิดเผยเข้าใจครับ
ไปทำหนามบอลนะ อันนี้ฝ่ายบริหารนะทีมชาตินะสิบเจ็ดปีเท่าไหร่สิบเก้าปีเท่าไหร่
เตรียมทีมชุดใหญ่เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันจะมีให้ชัดเจนเลย

สนามเนี่ยไม่เรียบผมผมไม่มีทางไม่ผมไม่ให้ไม่เล่นแน่นอน
อันนี้คือน่าจะเป็นจุดขายอันดับแรกๆแล้วเพราะว่าเป็นคนฟุตบอลมา
กับวันวันวันแข่งไม่เหมือนกัน วันแรกมันจะเรียบเข้าใจครับ

ด้วยเพราะคุณต้องใช้เยาวชนในการฝึกซ้อม และ แข่งขันด้วยฉะนั้นน่ะ ใช่ครับมัน มีอาการบาดเจ็บด้วย แล้วต้องบอกเลยคนคนเห็นสนามพอเห็นเรียบมันอยากเล่นไหมล่ะ นะฮะอย่างคุณพิธีกรไปเห็นสนามอยาก เล่นอ่า นักกีฬาบาดเจ็บอีก เอออืม

อย่างผมเห็นผมอายุป่านนี้เห็นสนามเรียบผมก็อยากเล่น

ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าการพัฒนาฟุตบอลมันไม่เรียบ
ไม่มีทางเล่นโดยเฉพาะเยาวชน

เยาวชนที่บอกว่ารายการทับซ้อนจริง

เจนรุ่นเดียวกันเนี่ยก็เป็นผู้บริหารกันเยอะแล้ว

นอกเหนือจากสมาคมที่มีการจัดแข่งขันในยูทลีกอยู่แล้ว

ผมให้เล่นไม่เกินสองเมตรในการส่งรายชื่อ

สมาคมจะมีจัดให้ หก เดือนแรกสมมติยูลีก

แต่ถ้าคุณมันมันจะมีฟุตบอลกองทัพอากาศ คุณไป

ให้นักฟุตบอลที่อายุอยู่ในเกณฑ์

อีกสองทัวร์นาเมนต์ที่สมาคมจัดคุณเล่นไม่ได้นะ

ฉะนั้นคุณจะต้องมีทีมพัฒนาขึ้นอีกเยอะ

บอลกรมพละ นะฮะบอลยูทลีกบอลน็อกต่างๆ สี่
ห้าทัวร์นาเมนต์ อันนี้ไม่ได้นะฮะทีมคุณจะต้องมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น อ๋
เป็นการพัฒนาฟุตบอลเยาวชน ทางอ้อม เข้าใจแล้ว
คือนักบอลคนอื่นที่เป็นตัวสำรองจะได้ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์อื่นๆด้วย อ่า
คือไม่ได้จัดระเบียบแต่แต่ว่าแค่ว่าเราเน้นย้ำว่า
เอาเป็นว่าของครีมที่เป็นของดีเนี่ย
อยู่ที่เราก่อน ถ้าคุณจะมาเล่นกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ที่จัดขึ้นมาซึ่งสมาคมก็รับรองฟุตบอลกองทัพอากาศด้วย
กรมพละมัน ก็ดี แต่เราให้เล่นแค่สอง สมัยราย ชื่อคุณเข้าใจครับอ่า เพราะเราจะได้
จะคัดเด็กที่เป็นหัวกะทิเนี่ยจากสองรายการนี้ เข้าทีมชาติ
ถูกต้อง แต่รายการรองลงมาถ้าเด็กโผล่มาอยู่ในทีมของใน อ่า

เราก็เป็นหาทีมสเกลไปลงได้ อ๋อ แต่แค่อาจจะจัดวันคือล็อกลงวันถูกต้อง ฮะถูกต้อง
ให้มันดูแบบว่าไม่ทับซ้อนกันมากเกินไป อันนี้อาจจะต้องดูทั้งหมดอยู่แล้วใช่ครับ
เพราะว่าการที่มีการจัดการแข่งขันแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าบางทีบางหน่วยงานเนี่ย
มันไม่สามารถที่จะงดจัดการแข่งขันได้ นะฮะเพราะเราเข้าใจบริบทของเขาดี
แต่เรามาปรับมาแก้ไขซะ หนึ่งคนเล่นได้แค่สองทัวร์นาเมนต์ที่เหลือมันจะได้ไปพัฒนาในในในสนามซ้อมไง
อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าคุยกับเด็กหลายคนอันนี้คือคุยกับเด็กเลยนะครับอาจ จะเอ่ยชื่อได้เขาบอกว่าครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามันแข่งได้อะวันหนึ่งสามแมตช์อะมันก็ไปชุดเดิมอะ โค้ชก็ยังไว้ใจกับคนเดิม ใช่
แต่ถ้าเกิดว่ามันกระจายอะไรการแข่งขันอย่างเงี้ยอย่างน้อยคือมันบังคับแล้วว่าถ้าส่งได้แค่นี้อย่างน้อยชุดหลักไปตรงนี้ชุดสำรองยังให้ไป
คือกลายเป็นว่าชุดสำรองได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องพอมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยเด็กนักฟุตบอลมันก็จะมีมากขึ้นมีตัวเลือกมากขึ้น
ไอ้คนนี้พอมันพัฒนาได้มีโอกาสลงเล่นบ่อยมันสามารถขึ้นมาทดแทนได้ เป็นการพัฒนาทางอ้อม โดยที่สมาคมเนี่ยไม่ได้เสียเลยเสียวิธีการคิดเท่านั้นเอง
นโยบายวิธีการวางรูป แบบวางกรอบ ใช้เงินเหมือนเดิมอาจจะ เพิ่มเติมในการพัฒนาอย่างอื่นด้วย ซ้ำไป ก็ยัง ใช้เงินเหมือนเดิม อ่า ครับ
แล้วพัฒนาไปพร้อมๆกันนะ ไอ้ใครที่เก่งอยู่แล้วก็บางทีอาจจะโดนไอ้ที่มันเล่นรายการเล็กแซงก็ได้ใช่ฮะ
ใช่แล้วเราจัดให้ภูมิภาคตามภูมิภาคให้มันสอดคล้องกัน เราเป็นคนหน้าที่จัด
เหนือใต้ออกตกแล้วเข้ามาชิงแชมป์ประเทศไทย อันนี้เป็นการแข่งขันในระดับ youth
ซึ่งทำได้หมด และจัดคือการเดินทางก็ให้มันสอดคล้องกันนะฮะไม่ใช่จังหวัดแล้วข้ามไปอีก สี่ห้าร้อย โลคงไม่ใช่
เราจะวางวิธีวางกรอบในการเดินทางอีกกี่ร้อยโลอยู่ในบริเวณไหนยังไงนะฮะ
ซึ่งนี่เป็นวิธีคิดของสมาคมที่จะต้องช่วยกัน นะฮะในการวางแผนวางนโยบายครับ
อันนี้คือแนวคิดส่วนตัวของพี่ตุ๊กที่คุยกับเจวันนี้หมายความว่า

แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติพี่มีทีมคณะทำงาน
มันต้องแตกออกอีกฮะคณะกรรมการ มันก็ต้อง เป็นอีกแบบ
แต่แกนหลักก็คือแบบนี้
ฉะนั้นเด็กจะได้มีโอกาสกลับไปพัฒนาที่สโมสร
ปีหนึ่งคุณยังไม่ใช่เตะตลอดทั้งปีละ
คุณมีเวลาไปพัฒนาในการพัฒนาฝีเท้า
เพราะว่าถ้าคุณเตะทั้งปีคุณไม่มีโอกาสพัฒนาเลยนะฮะ
จันทร์เตะอังคารพุธเตะศุกร์เตะ อืมครับ

คุณมีเวลาอะไรไปพัฒนาในสมองในในในในในสโมสรคุณ

แล้วก็เด็กแกนนะฮะวิธีคิดก็หายไป

ครับ เพื่อที่จะให้เด็กไทยได้มีโอกาสกลับไปฝึกซ้อมในสนาม

อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ต้องถามเพราะว่าบอลนักเรียนคือ

บางทีก็จัดกันตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย

บ้านเราเป็นประเทศร้อนร้อนชื้น

บางทีคู่ชิงบางบาง ชิง

เด็กเตะกันเที่ยงผมคงไม่ให้ให้เตะไม่ได้
สมาคมฟุตบอลถ้าผมเป็นนะครับผู้บริหาร

ต้องเตะแปดโมงครึ่งแล้วไม่เกินสิบโมงครึ่ง

คือเวลาเนี่ยชัดเจนอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ตามนี้ ยูลีกเนี่ย

โมงครึ่งถึง สิบโมงครึ่งได้แค่นั้นเท่านั้นนะคู่เดียวนะ

แล้วบ่ายตั้งแต่สี่โมงนะฮะ

มีความเป็นไปได้ไหม คือรายการอื่นนโยบสมาคมจะมีนโยบายในการที่จะไปบอกเขา
พูดคุยครับว่าเรามี แต่ถ้ารายการอื่นถ้ามีจัดแบบนี้ อ่า
สมาคมก็จะช่วยในเรื่องของค่าไฟครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
ครึ่งหนึ่งนะฮะทุกทุกอย่างเราจะช่วยค่าไฟ
ทางคุณเปิดไฟเมื่อไหร่หกโมงมาสมาคมจะต้องช่วย

คือเตะนี่โถ heat stroke ถึงชีวิตครับ
ร่างกายแคะแกนนะฮะร่างกายอ่อนล้าไม่เล่นไม่ได้
แล้ววิธีคิดมันไม่ได้แดดร้อนจะไปคิดยังไงจะไปหลบยังไงอะ
แค่หลบตอนแดดส่องศีรษะตอนเที่ยงก็ตายแล้ว

ผมเนี่ยมันเล่นมาตั้งแต่เด็ก
แล้วคนแก่ทุกวันนี้ก็มาเล่นตากแดดเนี่ยคงไม่ไหวนะฮะคือนี่
ก่อนที่เราจะออกอะไรกฎระเบียบอะไรมาเราต้องหาวิธีการแก้ไขเขาด้วย
เพราะว่าการแก้ไขคือว่าเวลาเล่นตอนเย็นมันมีปัญหาเรื่องของค่าไฟ
ซึ่งเราจะต้องหาเงินมาไงเงินอยู่ไหนก็อยู่ในสมา

เราต้องมาดูว่าผมคงไม่ได้เอ่ยอะไรมากมาย นะขออนุญาตอ่าครับ
แต่เพียงว่าเรามีผมหาเงินให้ได้แล้วกัน
ทุกอย่างที่ผมพูดมาคำพูดเป็นนายผมหมด
ถ้าผมไม่ได้ไม่ต้องมาไล่ผมไปเอง
ผมหาเงินไม่ได้วันแรกสมมุติว่าผมเข้ามาปั๊บเป็นนายก
แล้วผมหาเงินทำที่ผมบอกไม่ได้ผมลาออกเลยนะ

ไม่แต่มันเดี๋ยวนะมันไม่ใช่ถ้าพี่ออกแล้วทีมงานพี่ไม่ได้นะ
คือเราต้องบอกทางผู้บริหารหรือว่าคณะกรรมการก่อนว่า
เฮ้ยเข้ามานี่คุณต้องหาเงินให้ให้ให้พร้อมแล้วนะเราต้องหาให้ได้

ใช่เพราะว่าเราบอกแล้วว่านโยบายเราคืออะไร
ไม่งั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลื่อนลอยครับทุกคนก็พูดได้
ขายฝันขายอะไรขายไปหมด แต่ไม่สามารถลงมือและทำความเป็นจริงได้
เราต้องเป็นโลกของฟุตบอลที่เป็นความเป็นจริง เกิดได้จริง อ่า
บางอย่างเราต้องสร้างความฝัน แต่บางอย่างเราไม่สามารถสร้างความฝันได้
เราต้องเอาความจริงมาใช้ที่บอกสร้างความฝันก็คือฟุตบอลโลก

แต่คือความจริงก็คือเราต้องพัฒนาฟุตบอลไทยซะก่อน
พัฒนาภายในประเทศซะก่อนแล้วมันต้องทำได้จริง
อย่างฟุตบอลเด็กผมบอกผมทำได้จริงแปดโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งเท่านั้นสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มเท่านั้นหลังจากนั้นจบนะฮะเด็กต้องกลับไปพักผ่อนไปทานอาหารไปฟื้นฟูบางคนเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาจากสนามเดินทางกลับบ้านอีกหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงกว่าจะไปนอนใช้เวลาสี่ทุ่มห้าทุ่มกว่าจะนอนเช้าตื่นไปโรงเรียนอืม
ต้องดูบริบททั้งหมดการทานอาหารการโภชนาการทั้งหมดด้วย
ดูทั้งองคาพยพนะครับแล้วก็ดูวิธีจะเอาเงินมาให้เขาด้วย
ในส่วนของคนที่มีปัญหาในส่วนของเรื่องของค่าไฟ
ซึ่งสมาคมต้องเป็นคนดูแลเราอยากพัฒนาต้องดูแลครับ
แต่คุณต้องจ่ายครึ่งนะไม่ใช่สมาคมจ่ายหมดไม่ใช่นะ

ทุกอย่างต้อง คนละครึ่ง ในเรื่องนี้แต่คราวเนี้ย
เท่าที่พี่บอกเนี่ยบอลเยาวชนเจ๊เข้าใจว่ามันใช้เวลา
แต่ถ้า ทำจริงจังเนี่ยอาจจะสั้นกว่าที่เราเราลองผิดลองถูกกันมา ใช้เวลาครับ
หลายสมัยแต่คราวนี้ พี่ก็เคยพูดไว้เหมือนกันว่า
ฟุตบอลโลกเนี่ยพี่บอกเลยว่าเฮ้ยมันต้องไปนะ เนี่ยในสมัยต่อไปจริงว่ามันมันยากนะเรา ใช่ครับ
คือต้องบอกเลยว่าถ้าผมไม่พูดคำนี้เนี่ยผมอายปากตัวเอง
ก็อยู่มา หกสิบเอ็ด ปีแล้วเกิดมาตั้งแต่ประเทศไทย
เล่นฟุตบอลมาฟุตบอลโลกครั้งแรกก็ในเอเชียเรามีหนึ่งทีมครึ่ง
บอลโลกรอบสุดท้ายมี สิบหก ทีม แต่ก่อน เนี่ยหนึ่งทีมครึ่ง อ่า ใช่ครับ
ผมเล่นตั้งแต่หนึ่งทีมครึ่ง มาสองทีมครึ่งสามทีมครึ่งสี่ทีมครึ่งมาแล้ว
ก็ว่ากันไป แต่ทุกวันนี้มัน แปด ทีมครึ่ง
ถ้าผมยังบอกว่ายังไปไม่ได้อีกเนี่ยแล้วผมอายุหกสิบเอ็ดแล้วมันจะไปได้อีกเมื่อไหร่
ทีนี้ที่ผมตั้งโกไว้ว่าต้องฝันอันนี้เป็นฝันให้ไกล
ซึ่งต้องบอกเลยมันยาก มันยากมาก แต่ถ้าผมไม่ฝันให้ไกล ใช่
ไอ้งานเล็กๆคนอื่นก็ทำไปหมดแล้วไง อันนี้คืองานใหญ่
ถ้าผมไม่ฝันแบบนี้ นะฮะไม่สร้างมาตรฐานแบบนี้ไม่สร้างความคิดแบบนี้
ต่อไปใครมาเป็นผู้บริหารก็บอกเอาแค่บริหารฟุตบอลภายในประเทศเหรอ
ความสุขของคนไทยต้องการเห็นคนไทยไปมากกว่านั้น
จริงๆแล้วมันคือการพัฒนาฟุตบอลทั้งระบบ
ถึงจะไปฟุตบอลโลกสิบเจ็ดปียังไม่ไปบอลโลกมันจะไปได้ยังไงบอลโลกใหญ่
น่ะสิ สิบเก้าปียังไม่ไปไปใหญ่ได้ไงโอลิมปิกยังไม่ได้ไปเลยอย่างเงี้ย
เอเชียนคัพคุณยังไม่ได้รอบสี่ทีมอะไรเงี้ยมันจะไปได้
ซึ่งผมเขาผมอยู่ฟุตบอลผมเข้าใจทุกอย่าง
แต่ผมต้องพูดในฐานะที่ผมเป็นผู้นำขององค์กร
ว่าถ้าผมมันแปดทีมครึ่งถ้าไปพูดว่าอ๋อเดี๋ยวรอก่อนนะรอหน่อยนะ
ผมว่าคนไทยไม่สมควรที่จะได้รับคำนี้อีกแล้ว
แต่ถ้าผมทำไม่ได้ ผมก็ลาออก เท่านั้นเอง
ผมต้องการสร้างมาตรฐานว่าคนไทยต่อไปนี้ใครจะเป็นนายกสมาคมฟุตบอลไทย
จะต้องมีมาตรฐานที่สูง บอลไทยพัฒนาไปแล้ว
ฉะนั้นคุณจะต้องเข้ามามาตรฐานใหญ่นอกเหนือจากการบริหารสมาคมให้โปร่งใสนั่นเป็นหน้าที่
มันเป็นหน้าที่การพัฒนาฟุตบอลไอ้ไทยแลนด์เวนเป็นหน้าที่
การพัฒนาฟุตบอลภายในประเทศมันเป็นหน้าที่ของสมาคมฟุตบอล
ทุกอย่างมันเป็นหน้าที่แต่หัวใจหลักนะฮะที่จะทำให้ประเทศชาติของเรามีความสุข
ไทยมีเขาเรียกว่า มีความหวังแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเขาหวังมาตลอดร้อยปีแล้วเนี่ยตั้งแต่ก่อตั้ง สมาคมมาแล้วยังไม่เคยถึงเลยก็คือฟุตอืม
แล้วเขาก็ล้มเหลวตลอดแต่อันนี้มันกดดันพี่ตุ้มที่ว่าพี่ทำพี่ขอสมัยเดียว

เอ่อเราเข้าอ่าเราเข้าสิบสองทีม
ฟุตบอลโลกของผมนะฮะ นอกเหนือจากทีมที่ใหญ่ที่มันยากมากแล้ว สิบเจ็ด

ชิงแชมป์ เอเชียเนี่ยเตะรอบแรกสามนัด ครับ
ถ้าเข้ารอบแปดทีมชนะนัดหนึ่งคือเตะสี่นัดไปบอลโลกนะ

ฉะนั้นการผ้าขาวเราใส่อะไรไปกับเด็กเนี่ย

แล้วนักบอลไทยต้องยอมรับว่าศักยภาพใช้ดีอะ

แต่อยู่ที่เรื่องของอะไรเรื่องของระเบียบวินัย
ซึ่งตอนนี้ในทุกอย่างที่เขาที่เขาขาดหายไปผมมีอยู่ในสมองแล้วผมจะเอาใครเข้ามา

ผมบอกเลยว่านั่นคือเป้าหมายที่ผมจะพัฒนา สิบเจ็ด ปีไปฟุตบอลโลก
เท่ากับว่าถ้าผมไป สิบเจ็ด ปีไปฟุตบอลโลกผมยังมีวิธีคิดว่าเฮ้ย

ซึ่งโค้ชที่บอกไว้ก่อนนะอันนี้ก็ผมต้องถามตรง
ใครเข้ามาถ้าผลงานไม่ดี

ให้เขาทำรุ่นสิบสามปี

เลื่อนชั้นขึ้นตามระดับ โต พร้อมเด็ก ตามระดับ เด็กโตพร้อมเด็กถูกต้องแล้วคุณ
มาพัฒนาเราก็มาประเมิน นะครับประเมินโค้ชแล้วก็จะมีคนที่เข้าไปแนะนำมันเป็น

ผมเป็นคนคิดที่ขออนุญาตว่านอกกรอบ
ทำให้ทีมเดินหน้า ซึ่งนั่นเป็นวิธีที่ผมจะต้องทำอยู่แล้ว
อยู่ฟุตบอลมาทั้งชีวิตทำไม่ได้มันก็แย่แล้วครับ

ชัดเจนนะว่าวันนี้เราคุยกันเนี่ยคือพี่ตุ๊กปียพงศ์คือคนเดียวกับไอเดียทั้งหมดนะ
ครับ คือผมยัง ไม่มี เดี๋ยวรอว่าทีมงานใส่เข้ามาmindset เป็นไง
ทีมงานที่จะเข้ามาต่อจิ๊กซอว์ นะครับทั้งในส่วนของในส่วนของการพัฒนา อ่า
ก็ต้องหาคนเข้ามานะครับไม่ใช่ความรู้ของไม่ใช่เอาตัวผมเป็นใหญ่
นะฮะมันจะต้องมีคนที่มีความรู้เข้ามา การพัฒนาหลักสูตรต่าง
ผมก็มีกูรูที่เก่งที่สุดในประเทศแล้วกันนะ นะฮะที่คนไทยยอมรับแล้วกัน
ที่เข้ามาพัฒนาหลักสูตร Pro License ให้มันสอดคล้อง
ไม่ใช่ไปเอา Pro License ของยุโรปมาแล้วไปใช้แบบยุโรปไม่ใช่
จะต้องเป็นสไตล์ของเอเชียและ Thailand Way ด้วย
ซึ่งคนนี้ก็พอเอ่ยชื่อไปทุกคนก็ยอมรับหมด

การบริหารจัดการที่โปร่งใส มีคนบริหารที่โปร่งใสเอ่ยชื่อมาชัดเจน
ผมอาจจะมีจุดบอดเรื่องของบริหารที่อาจจะไม่เก่งมากนัก
แต่คนเข้ามาพอเอ่ยชื่อปั๊บใช่เลย
คือเราก็แน่นอนเราก็ต้องใช้คนที่เขาถนัดแต่ละ เรื่อง ใช่

จากนั้นฟุตบอล สมาคมชื่อสมาคมอะไรฮะ

แต่อย่างอื่นไม่ขาดนะฮะอย่างอื่นเราเอาคนที่มีความสามารถเข้ามาครับ ครับ
แต่อยู่ในแวดวงของนักธุรกิจและฟุตบอลทั้งสิ้น
แล้วรู้เรื่องของศาสตร์ฟุตบอลทั้งหมดเลย
อันนี้อันนี้ผมผมไม่ถามเป็นชื่อคนนะ ครับ
มันมีสภากรรมการอยู่แหละ อยู่ใน list นี้ครับ

ก็คุยฮะมีสอบถามคุยนะฮะส่วนใหญ่

คนเชื่อที่จะได้ก็อยู่ใกล้ใกล้ชิดกัน

มีคะแนนความคิด มีวิธีการ นะครับที่จะนำเสนอ ครับ

สมาชิกที่ผมพูดอย่างนี้เขาจะเชื่อหรือเปล่า
แต่เขาจะเชื่อต่อเมื่อที่ผมจะต้องเอ่ยชื่อคนที่จะเข้ามา
ว่าคนนู้นคนนี้แต่ผมไม่สามารถที่จะเอ่ยได้
ด้วยเหตุผลว่ามันไม่สามารถที่จะต้องเอ่ยชื่อของคนอื่นที่จะเข้ามา
เป็นส่วนประกอบผมได้ด้วยเพราะว่ามันอาจจะติดขัดบางประการ
แน่นอนครับเดี๋ยวเหมือนการเมืองเดี๋ยวมีฉกตัวกัน

นะฮะเป็นเรื่องจริงคราวนี้พอเข้าเรื่องสโมสรสมาชิก
ถามพี่ตุ๊กต่อ ก็คงจะมีโอกาสได้สะท้อนกับสโมสรสมาชิก ครับ
ยิ่งช่วงที่เราคุยกันเนี่ยเป็นช่วงที่
ก็ไทยลีกเองก็ยังไม่ได้จ่ายเงินสนับสนุนค่า ลิขสิทธิ์กับบรรดาสโมสรครับ
ใน ทั้งสามลีกครบเลย นะครับแล้วก็จะเริ่มซีซั่นใหม่เนี่ยครับ ครับ ครับ

คือผมหน้าที่เข้าไปแก้ไข นะฮะใน ในส่วนของผู้บริหารชุดเดิม

เราอยู่เป็นบุคคลภายนอก แต่พอเราเข้าไป
เราเจอปัญหาเราจะแก้ไขให้เขาทันที นะฮะ

ซึ่งเราก็คุยโต๊ะเล็กอยู่แล้วเขาเรียกว่าสภากาแฟ

เงินของสมาชิกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
ทีหนึ่งไม่ลดแน่นอน ยี่สิบ ล้านคือ ยี่สิบ ล้าน

แล้วจ่ายตรงเวลาโปร่งใสถูกต้อง

คือถ้าไม่ตรงเวลานี่เอางี้ดีกว่า
ถ้าไม่ตรงเวลาผมลาออกเลยเหมือนกัน ฉะนั้น โอ้โห
ทุกอย่างเนี่ย ทำอะไรมันต้องคำพูด ครับ

เขาเป็นต้องยอมรับว่าสมาชิกเป็นส่วน

ผมจะเอาเข้ามาเป็นส่วนของคณะกรรมการนะครับบริหารไทยลีกนะ

คุณเป็นคนตัดสินเงินพวกคุณไง เงินคุณ

ทำให้ประชาชนพอใจ

ทำให้ทุกอย่างมันเดินหน้ามันหมุนล้อไปได้ อ่าครับครับ
ฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องมาบริหารเงินของคุณเองนะ
อยู่ภายใต้กฎกติกาของสมาคมเท่านั้นเอง

เป็นลีกที่น่าสงสารในทุกโซนทั้งนั้น
ทุกอย่างนี่มันลำบากยากเข็น

จากสมาคมฟุตบอลที่จะเข้าไปให้

นะครับแล้วก็มีลีกสามเนี่ยเป็นลีกที่

มันมีระเบียบมีกฎอะไรซึ่งค่อนข้างยาก

บางทีนะการจัดระเบียบของโซนเนี่ย

ทีนี้เราต้องจัดให้มันสอดคล้องกัน
ในการที่มันทำให้มันสามารถที่จะเดินได้

นะ ฉะนั้นรู้แล้วนี่คงคือเราเนี่ย
ว่าถึงเวลาจริงแล้วผมอยากจะดีเบตด้วยซ้ำไปมี
แบบ มี นายกมา เอาเข้าใจครับเดี๋ยว มันจะ ถึงช่วงเวลาอย่างนั้นแน่

มันเป็นประโยชน์ต่อ แฟนฟุตบอลชาวไทย

ไม่มีสิทธิ์เลือกแต่ ก็ไม่รู้ไงนะฮะ สโมสรสมาชิกอ่า
ถึงผมเนี่ยไม่ได้แต่ได้เอาความคิดผมไปใช้

ผมไม่มีหน้าที่จะไปขุดรูไปขุดรูไปเอาอะไรจากใคร

ผมมีหน้าที่แต่จะช่วยแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้น

ถึงแม้จะเชียร์ปียพงศ์ผิวอ่อนแค่ไหนก็ตาม
แต่ว่าพอเราเข้าไปแล้วตรงนั้นเนี่ย

ซึ่งแน่นอนเขาก็มีกลุ่มมีพักมีพวกมีก๊กมีเหล่า

แต่ถ้าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย

ช่วงนี้หายจากวงการไปอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับทีมอย่าง

กับสโมสรสมาชิกตรงนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ย

ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมอยากจะเป็นเสนอเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ที่อยู่กับวงการฟุตบอลไทยมานานนะครับแล้วก็รู้ตื้นลึกหนาบางมาตลอดเวลา
ในระยะเวลาที่ผมอยู่กับวงการบอลไทยมาเนี่ยประมาณ ห้าสิบ ปีนะครับ
ตั้งแต่เริ่มจากไม่ได้พัฒนาเลยมาจนถึงมาพัฒนาทุกวันนี้
แล้วก็รู้ปัญหาที่มันเป็นปัญหาสำหรับวงการฟุตบอลไทยมาทุกยุคทุกสมัยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของ การจัดการแข่งขันปัญหาในเรื่องของผู้ตัดสิน
ปัญหาเรื่องของการบริหารนะครับในทุกมิติเลยโดยเฉพาะปัญหาของทีมชาติไทย
ที่มันเป็นปัญหามากมายเหลือเกินที่จะว่านักฟุตบอลจะมาปล่อยตัวหรือไม่ปล่อยตัว
กับปัญหาเรื่องโค้ชคือทุกปัญหาเหล่านี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นปัญหาที่เราเนี่ย
บางครั้งเนี่ยอาจจะคิดว่าแก้ไขไม่ได้แต่สำหรับคนวงการฟุตบอลที่อยู่แล้วเนี่ย
มันสามารถแก้ไขได้ทุกมิติเลย อันไหนยาก อันไหนง่าย แต่มันสามารถแก้ไขเป็นขั้นเป็น step ได้
ฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะ ฝากสมาชิกทุกท่านว่า ถ้าต้องการคนที่ต้องการพัฒนาฟุตบอล
และเป็นสายกลางจริงๆนะครับแล้วก็โปร่งใสตรวจสอบได้ทุกมิตินะครับ
ขอให้เชื่อใจผมแล้วก็มั่นใจผมเหมือนกับผมรับใช้ประเทศชาติมาตลอดระยะเวลา สามถึงสี่สิบ ปี
ก็ไม่เคยทำให้แฟนบอลชาวไทยผิดหวัง ฉะนั้นถ้าจะมาเป็นผู้บริหาร
ผมก็จะไม่ทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยผิดหวังและอีกอย่างหนึ่งคำพูดเป็นนายผม
อะไรที่ผมพูดไปแล้วถ้าผมทำไม่ได้ผมก็ลาออกนะครับ
เท่านั้นผมไม่อยู่ไม่ยึดติดกับตำแหน่งอย่างแน่นอนนะครับ
เพราะว่าคำพูดทุกอย่างเป็นนายที่ผมพูดไปเสมอครับ